สุดสยิวพิธีพิลึกไร่คาถาแหกมหาเสน่ห์
ใครอยากจะเรียกทรัพย์เรียกผู้ชายเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภ

ลองดูพิธีนี้แล้วตัดสินใจครับ
โอม โอม แหก มหาแหก แหกแลกเงิน แหกแลกทอง แหกเพชรจินดา แหกเย้ยฟ้า แหกท้าดิน แหกมหากิน
โอ้โห ก็ เซ็นเซอร์อะไรเยอะแยะพี่เบิร์ต
ก็ฟังแล้วถ้าเกิดฟังเต็มก็สะดุ้งอะ
แข้งอ้าขาสวดคาถามหาเสน่ห์แบบนี้
โอ้มีแหกท้าแหกฟ้าแหกดินด้วยนะ
นึกถึงเพลง เชียร์พี่เบิร์ตเออ แหก พระจินยาแหก เหว ฟ้าครับผมแหกหมดแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
พิธีกรรมนี้นะครับเจ้าสำนักสวดเป็นภาษาไทยแท้ดั้งเดิมเลยนะครับ
ผู้หญิงสามคนนั่งล้อมวงอยู่หน้าหม้ออะไรสักอย่าง
เป็นหม้อเนี่ยนะหม้อเหมือนกวนเอาอะไรกวนอยู่นะครับ
แต่ที่แน่คือเอาไม้เท้ารูปประหลัดขิก นะฮะ ครับ
เนี่ยที่กวน กวนอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
มูเรียกทรัพย์นะฮะมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
โดยสำนักนี้นะครับคือสำนักอาจารย์พรมอ่างทอง
ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอวิเศษชายชาญนะครับ
อาจารย์พรมชี้แจงแบบนี้ โอ๊ย ไม่ได้เปิดเล่น

สำนักมาสิบห้าปีแล้วไปเรียนศาสตร์นี้มาจากอีสานผสมเขมร

นี่คือเขาเอาหม้อนั้นที่มีน้ำกวนอยู่อะดอมนะฮะ
กวนอยู่เนี่ยเอาผ้าไปชุบแล้วมาเช็ด
อยากจะเช็ดตรงไหนให้มันเรียกทรัพย์

นี่แหละฮะก็จะได้แบบที่ตามที่เขาบอก
แต่ว่าเจ้าของสำนักเขายืนยันนี่พี่เบิร์ต
ว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องลามกอนาจารย์อะไรเลยมันเป็นพิธีกรรม

เขาบอกคนที่มาทำมีใครบ้างล่ะ
ในถังนี้แหละที่เขาซับกัน
ที่สำนักนี้ไม่ได้มีพิธีนี้อย่างเดียวนะ

วิชาเนี้ยเป็นวิชาที่มันมันสับปะดี้สับ คนฟังแล้วบางทีก็ไม่ชอบ
แต่ว่ามันเป็นวิชาที่มีมานานแล้วเขาเรียกว่าแหกเล็กเงินแหกเล็กทอง
แหกเลขพระดินจินดาแหกเคยฟ้าแหกท้าดิน ในโซเชียลนั่งเก็บกดในโซเชียล
เราก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้วครับ เราคิดว่าเราทำดีที่สุด
อ่าแล้วแต่คุณเชื่อ อ่าเขาเชื่อเขาก็มาหาฉัน
ถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่ต้องมาเพราะมันเสียเวลาเปล่า
ที่มาของวิชา ขณะที่ คุณเจี๊ยบเขาบอกสาวชุดแดงที่เข้าร่วมพิธีน่ะ
ค่ะ แรกเริ่มเดิมทีเธอโดนทำของใส่ อ่า
มีเพื่อนพามาหาอาจารย์ให้ถอนของให้ คนเสื้อแดงนะ
จากนั้นก็เริ่มศรัทธามาเลยนะครับแล้วก็เข้าร่วมพิธีตามในคลิป
ซึ่งก็ไม่ได้มีการอนาจารย์อะไรเธอบอกในคลิปก็แค่เอาผ้ายันชุบน้ำมัน
แล้วมารูปตามตัว เป็นอันเสร็จพิธี เธอเนี่ยมีอาชีพทำ พี อาร์ นะครับ ครับ
หลังจากเข้าร่วมพิธีแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นจริงเธอบอกอะ
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับนี่แฟนข่าวบอกเลยแหก
ระวังจะได้แหกคุก เออ เออ เนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่า
อันนี้ใช้กับพี่เบิร์ตไม่ได้หมายความว่ายังไงครับ หมายความ ว่ายังไงฮะ อ๋ อ พี่เบิร์ตมีคนรักเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ไงฮะ
คือหลายคนก็บอกว่าโอ้โหไปทำแบบนี้เลยเหรอเพราะว่าเมื่อกี้ท้ายเบรกเราถามเอาไว้ไงว่าจะเข้าร่วมพิธีแบบนี้ไหม
บางคนก็บอกว่าอุ๊ยไม่เอาแบบนี้ไม่ไหวจริงมันอยู่ที่ตัวเรา
คือไม่รู้ว่าส่วนผสมในหม้อกลวนนั้นมันมีอะไรบ้าง เออ ครับอะไรบ้าง อืมอะ
อันนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็เอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ